เอาดูเคสนี้กันหน่อยนะคะธุรกิจจีนเทารับอุ้มบุญค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่กรุงเทพนี่แหละนะคะ
คือตำรวจมีการรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่านวพรบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจจินเทารับอุ้มบุญนี่แหละ
ซึ่งจริงบ้านเราอุ้มบุญจริงมันก็เงื่อนไขเยอะนะมันยังผิดกฎหมายอยู่
คือมันมีกฎหมายแต่ว่ามันต้องโอ้เข้มงวดมาก

ทีนี้จังหวะที่ตำรวจนำตัวผู้หญิงที่ชื่อนวพรมาสอบปากคำที่โรงพัก
ตำรวจต้องเจอกับอะไรบ้างไปดูค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าภาพนี่เราเร่งสปีดความเร็ว ให้ดูนะคะแต่ว่าเนี่ยคือทุกคนก็ตกใจอ้าปากค้างเหมือนกันนี่แหละค่ะ ครับ
ว่าตอนแรกก็คุยกันดีๆสักพักเอ้าตีอกชกตัวชกหัวกระทืบเท้าไม่พอเอ้าเออตัดพ้อเข้าไปสักพัก
ลงไปนอนกับพื้นดีดดิ้นเลย แต่ตำรวจก็นิ่งมากเลยนะ ตำรวจนั่งนิ่งๆเลยนะ โอ้โห
แล้วก็ยังดูใจเย็นอยู่นะคะ คงปล่อยให้แบบอะดิ้นไปจนหมดแรงอะ เออคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอถูกจับมาตั้งแต่แปดเมษายนแล้วค่ะ
ข้อหาที่เธอโดนเนี่ยคือร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมร่วมกันแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน
และร่วมกันปลอมและใช้ดวงตรารอยตราหรือแผ่นปะตรวจลงตราการเดินทางระหว่างประเทศ
เธอก็โวยวายบอกเนี่ยตำรวจยัดข้อหาเธอเธอกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่ตีอกชกตัวเพราะหาว่าตำรวจจะยัดข้อหา
คือเธอเนี่ยถูกจับจากการขยายผลตั้งแต่สี่เมษายนนะคะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยตำรวจมีการตรวจค้นอาคารห้าชั้นที่ถนนศรีลม
ก็ไปเจอบุคคลต่างด้าวเจ็ดรายและตรวจพบว่าภายในห้องเช่าเนี่ย
เหมือนแบ่งซอยเป็นห้องพักมีอุปกรณ์สำหรับดูแลหญิงไทยที่รับอุ้มบุญให้ชาวจีนนะคะ
ซึ่งเจ้าของอาคารก็คือคุณนวพรคนนี้แหละ
แล้วเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ในการนำรายชื่อบุคคลต่างด้าวเข้ามาอยู่ในบ้าน
โดยใช้วิธีการแจ้งเท็จต่อเจ้าหน้าที่ว่าเป็นญาติของตัวเอง

ให้เจ้าหน้าที่ย้ายชื่อบุคคลดังกล่าวเข้ามาในทะเบียนบ้าน
แล้วก็ออกบัตรชมพูให้กลุ่มจีนเทา
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็ยังพบว่า
นวพรคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลสัญชาติจีนนะคะ
แต่ได้รับสัญชาติไทยจากการแต่งงานกับคนไทยแล้วก็หย่ากัน
และไปมีสามีใหม่เป็นคนจีนมีลูกด้วยกันสามคน
ซึ่งลูกเธอทุกคนได้สัญชาติไทยหมด
ทำให้เกิดการสร้างนอมินีในการประกอบอาชีพ
แล้วก็ทำธุรกิจได้เหมือนคนไทยทุกประการ
คือปกติแล้วเนี่ยการประกอบอาชีพในประเทศไทย
เขาจะมีจำกัดเอาไว้ว่าอาชีพไหนคนไทยทำได้
อาชีพไหนคนต่างชาติมาทำในไทยได้
และอาชีพไหนที่คนต่างชาติมาทำในไทยไม่ได้
แต่พอแบบนี้ตัวเขาเองก็ได้สัญชาติ
ตัวลูกก็ได้สัญชาติก็เลยเหมือนกับเป็นนอมินีในการประกอบอาชีพได้
นางสาวนพรเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการหลอกลวงคนจีนมาลงทุนทำธุรกิจมาแล้วด้วยนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยมูลค่าความเสียหายมากกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท

ทีนี้พอประสานไปดูข้อมูลจากทางจีนนะคะ

นางสาวนวพรเนี่ยมีพฤติการเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ทั้งในจีนไทยแล้วก็กัมพูชา
เป็นระยะเวลามานานกว่าสิบปี
มีทรัพย์สินในครอบครองเป็นบริษัทหลายแห่ง
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเอ่ยรถหรูเอยมีเยอะเลยค่ะ
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคนประสานงานอำนวยความสะดวกต่างให้กับกลุ่มทุนจีนสีเทาด้วย
เรื่องนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตรนะคะบิ๊กโจ๊กบอกเลยว่า
เครือข่ายนี้เนี่ยเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐแน่นอน
เดี๋ยวจะมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่เขตบางรัก ค่ะ นะครับมีการถ่ายภาพคู่กับบุคคล สำคัญ วันนี้ ผู้เสียหายหลายคนเพิ่งติดต่อมาเมื่อวานบอกว่าดีใจมาก ที่ผ่านมาไม่สามารถทำอะไรกับนภพรได้เลย นะเพราะว่ามีการจ่ายเงินให้กับเจ้าที่รัฐนะครับแล้วก็ฉ้อโกงเข้าไปหลายพันล้านนะครับนะอันนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ คือกฎหมาย
มูลในไทยเนี่ยต้องต้องเป็นเรื่องของเครือญาติแล้วก็ต้องมีรายละเอียดต่างๆมากมายไม่ใช่ว่าเอาคนต่างชาติมาเอาผู้หญิงที่ไหนก็ได้มาทำในบ้านเราแล้วตั้งท้องกันอย่างแทนอย่าง เงี้ยไม่ได้ ไม่ได้นะฮะอีก สักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับมีไม่ได้ เลยค่ะ อืม